พาไปที่บ้านผมดีกว่าพิศนุโลกที่นั่นนะครับคุณผู้ชมครับ
เขามีงานใหญ่งานแห่นาคที่ไปตามทางน้ำ

แล้วบอกเลยว่างานนี้มันงานใหญ่จริงเรียกว่าสนั่นลั่นคุ้งน้ำน่านเลยครับ
โอ้ ได้ยินเสียงไหม

ดังลั่นคุ้งน้ำน่านจริง

หลายคนงงเฮ้ยถ้าไม่เห็นว่ามีสองนาคนี่นะ

นี่คือขบวนแห่นาคก็คือมีนาคฟ้าและนาคจาม

เขาเป็นลูกชายแล้วก็หลานชายของคุณคณาทิพย์นาทิพย์
หรือว่าแดงพันปีอดีตสทของจังหวัดพิศนุโลก

งานนี้ก็เลยจัดใหญ่แบบนี้ครับน้องใบตองครับ

แล้วก็เชิญพ่อแม่เพลงนะครับ
ลงขบวนเรือร้องเพลงเรือ
และเพลงชอยกระหึ่มสองฝั่งแม่น้ำน่านเลย

และทั้งหมดทั้งมวลเขาพากันไปกราบนามัศกาลพระพุทธชินราช

เอาไปที่พิศนุโลกก็ต้องไปวัดใหญ่เนาะ
ไปกราบไหว้พระพุทธชินราชนะครับโดยนาคทั้งคู่ได้รับผ้าไตรประธาน
จากสมเด็จพระวันรัฐจึงได้จัดงานให้มันสมศักดิ์ศรี
ก็มีพิธีกราบลาญาติทำขวัญนาคแล้วก็คล้องมาลัยมงคล

ยังมีสาวงามมารำอย่างสนุกสนานอีกด้วยนี่นางรำ

อยู่ที่การแห่นาคทางเรือที่ชาวพิศนุโลกเนี่ยเขาก็ผูกพันอยู่กับริมแม่น้ำน่านอยู่แล้วเนาะ
แล้วทำแบบนี้เพื่อเป็นการสืบต่อกันมาเพื่อที่จะไปร่วมกันทำบุญ
แล้วก็ไปกราบไหว้พระพุทธชินราชแล้วก็มีขบวนเรือร่วมพิธีรวมแล้วทั้งหมด

มาเยอะขนาดนั้นอย่างที่บอกตอนแรกถ้าไม่บอกว่าเป็นงานแห่นาค

แข่งเรือประจำปีพิศนุโลกเขาก็แข่งกันตรงนั้นแหละฮะ
อันนี้ภายในพระอุโบสถของวัดใหญ่นะคุณผู้ชมนะ
แล้วนอกจากนี้เขาจะไปอุปสมบทกันที่วัดพันปีน
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ

สาธุนะครับ